ก่อนหน้านี้เราทราบข่าวของต่างประเทศว่ามันมีนะ
ที่แบบว่าติดเชื้อจากคนสู่สัตว์เนี่ย
แต่ว่าบ้านเรายังไม่ได้มีการศึกษาอย่างเป็นทางการ
ล่าสุดอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ท่านต้องทราบเลยนะคะ

เพราะมีผลงานการวิจัยของแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นี่ค่ะท่านนี้ที่โพสต์นะคะ หมอธีระ

มีการศึกษาอย่างเป็นทางการเลยว่า

สามารถเป็นภาหะเอาเชื้อที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย
ไปติดหมาติดแมวของท่านได้
อะไรนะคนเป็นโควิดติดหมาแมวเราได้เหรอ
ใช่คนเป็นหมาแมวเอาเชื้อไปให้
คนติดเป็นโควิดเอาเชื้อไปให้หมาแมวได้
แต่สัตว์สู่คนเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ศึกษาอย่างเป็นทางการ
แต่คนสู่สัตว์เนี่ยเป็นทางการแล้วนะคะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ
คุณหมอธีระวรธนารัฐนะคะท่านเป็นคุณหมออยู่ที่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โพสต์ข้อความไม่ได้โพสต์ลอยนะ
ไม่ได้พูดลอยนะของแบบนี้จะพูดเองเออเองไม่ได้นะคะ
ต้องมีผลงานวิจัยรองรับ
ท่านบอกว่ามีผลงานจากทีมสัตวแพทย์

แล้วก็มีการตีพิมพ์ในวรสารวิชาการ

คือประเด็นอยู่ตรงนี้ท่านบอกว่า
มีการไปเก็บตัวอย่างจากสัตว์เลี้ยงในครัวเรือน

แบ่งเป็นหมาสามสิบห้าตัวพบว่า
หมาในสามสิบห้าตัวเนี่ยมีสามตัวติดเชื้อโควิดจากเจ้าของ
มีหนึ่งตัวเริ่มมีอาการ มีหนึ่งตัวเริ่มมีอาการนะคะ
ส่วนตัวอื่นยังไม่มีอาการ

อกจากนี้ยังเก็บตัวอย่างจากแมวมาตรวจด้วย
ไปพบว่าแมวทั้งหมดเก้าตัว
เนี่ยหนึ่งในเก้าติดเชื้อโควิดจากเจ้าของค่ะ
หมอธีระยังบอกอีกนะคะว่าข้อมูลดังกล่าวนี้
หากเรามีอาการไม่สบายแปลว่าอะไรคะ
คือมันชัดแล้วแหละว่าจากคนสู่สัตว์ได้

คุณมีอาการไม่สบายคุณควรที่จะแยกตัว
ออกจากสมาชิกในครอบครัวแล้วหนึ่ง
คุณควรจะแยกตัวหลีกเลี่ยงให้ห่าง
คลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยสองค่ะ
ส่วนการถ่ายทอดจากสัตว์สู่คนนั้น
หมอธิระบอกว่าตอนนี้แม้จะเชื่อว่า
อาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการแพร่ระบาด
แต่กันไว้ดีกว่าแก้ดีไหม
กันไม่ดีกว่าแก้นะคะเพราะว่ามีรายงาน
เกี่ยวกับการติดเชื้อจากตัวมิ้งไปสู่คน
หมายถึงว่าจากสัตว์ไปสู่คนในหลายประเทศ

ทั้งอเมริกาเนเทอร์แลนด์โปแลนด์นะคะ
จากสัตว์สู่คนแต่อันนี้ที่เราศึกษา

ธีระยังบอกอีกว่าที่หยิบยกเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยเป็นเพราะว่าปัจจุบัน
ไทยมีจำนวนคนติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยคือก็ยังไม่น้อยนะก็ยังมากอยู่
โอกาสถ่ายทอดไปยังสัตว์เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าอะไร

ลับของการควบคุมการแพร่ระบาดที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคนเท่านั้น
สัตว์เลี้ยงของท่านก็อาจจะโดนด้วย นะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ต้องมาเตือน
เพราะว่าหลายบ้านเนี่ยเลี้ยงทั้งแมวเลี้ยงทั้งหมาเหมือนบ้านพี่ก็เลี้ยงใช่ไหมคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูยอดการฉีดวัคซีนความหวังของประเทศไทยนะครับ
ความหวังของประเทศไทยยอดการฉีดวัคซีน
สุดสัปดาห์นะให้คุณหมอพักบ้างแหละ แสนกว่า
สี่พันแปดร้อยสิบเอ็ด โดสถ้วนนะคะเข็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ลดหลั่นกันไป
ท่านดูตามกราฟิกหน้าจอเข็มหนึ่งได้ สามหมื่น กว่าเข็มสองได้เยอะหน่อยแสน

เพราะฉะนั้นภาพรวมของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยเป็นเท่าไหร่
สิบล้าน แปดสิบกว่าล้านแล้วนะคะแปดสิบกว่าล้านแล้วนะคะคุณผู้ชม
ลุ้นกันไปค่ะโฟกัสเข็มที่สองเลย สามสิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
นี่แหละค่ะทำไมโฟกัสเข็มสองเราพูดกันตลอด
นี่คือจะเป็นตัวตอบโจทย์ว่าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ให้กับประเทศเราได้หรือยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
ล้านโดสค่ะเหลือเวลาอีกห้าสิบสี่วัน